ตามกันต่อเรื่องของสถานการณ์โควิดสิบเก้านะคะ

แล้วก็เอาเรื่องราวมารายงานให้คุณผู้ชมฟังกันอยู่ทุกวัน
วันนี้มีเรื่องเศร้าเกิดขึ้นกับครอบครัวครอบครัวหนึ่งอีกแล้วนะคะ

แต่ว่าเมื่อช่วงสองวันก่อนอยู่อาการซุดค่ะ
ภรรยาพยายามโทรหาติดต่อหาเตียงแล้ว
ไม่ได้จริงไม่มีหน่วยงานไหนรับเลยนะคะ
เตียงไม่ว่างเลยสุดท้ายฝ่ายสามีเสียชีวิตคาบ้านนะคะ
คุณผู้ชมแล้วสิ่งที่มันสะเทือนใจจริงก็คือ
นาทีที่กู้ภัยเขามาเอาร่างของสามีเนี่ย
ไปจัดการตามมาตรการโควิดแล้วก็จะเอาร่างไปชาปนกิจ
ฝ่ายภรรยาค่ะทำได้แค่ยืนเกาะประตูบ้าน
องด้วยสายตาแล้วก็ร้องไห้ไม่หยุดเลยค่ะ
หนูไม่ส่งพี่นะ

นี่ค่ะห่างกันแค่เอื้อมมือจริงนะ
แต่ว่าไม่สามารถมากอดไม่สามารถมาบอกลา
เป็นครั้งสุดท้ายได้เลยค่ะ
นี่คืออีกหนึ่งศพที่ต้องเสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า

ตัวเลขที่รายงานทุกวันทุกวันมันไม่ได้เป็นแค่ตัวเลขเนี่ย

มันคือคนรักของครอบครัวไหนครอบครัวหนึ่งนะคะ

คือเธอทำอะไรไม่ได้มากกว่านั้นจริงในขณะที่เจ้าหน้าที่เอง
ก็ค่อยเอาร่างของสามีเธอมาบรรจุใส่ถุงซิปล็อก

นี่ก็ปิดโลงเรียบร้อยแล้ว ใช่

หนูไม่ได้ไปส่งพี่นะหนูจะเลี้ยงลูกให้ดี

แต่เมื่อวานแกกินข้าวได้อยู่อะค่ะ
พอมาเมื่อเช้าตีห้าครึ่งเรามาจับดู
ตัวแกเย็นแล้วแกก็คงจะนอนหลับไป
เรานอนคนละที่เราก็เป็น

คนคือมีพ่อแม่ลูกจ้ะ
มีอะไรอยากฝากถึงรัฐบาล

ถ้าไม่มาแก้ไขอย่างนี้

ตายแล้วก็ไม่ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ

กว่าจะมาเอาศพก็นานแบบนี้

ไหร่ล่ะคะ พวกเราต้องตายฟรีกันอีกกี่ศพล่ะคะเนี่ย
คือครอบครัวนี้ติดโควิดกันทั้งบ้าน
คือมีตัวเธอนะคะมีสามีที่เพิ่งเสียชีวิตไป

อายุห้าสิบเจ็ดปีสามีอายุหกสิบสี่ลูกชายอายุยี่สิบค่ะ
รู้ตัวว่าติดโควิดก็เพราะว่าจิตอาสาเนี่ย
แบบที่เป็นปั่นจมูกเองที่บ้านนะคะ

แต่ยังไม่สามารถไปรักษาที่โรงพยาบาลสนามได้

เธอบอกเธอพยายามติดต่อตามหน่วยงานต่างทุกเบอร์ทุกสายด่วนที่เขาให้มา

เหตุการณ์ในคลิปเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ
บ้านเธออยู่ที่อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีค่ะ
เจ้าหน้าที่ที่เข้าไปรับศพคืออาสามูลนิธิป่อเต็กตึงนะคะ
ก่อนที่จะเอาร่างของสามีไปเผาที่วัดบัวขวัญ
ต้องบอกว่าน่าเศร้าตรงที่ว่าเผาก็เผาคนเดียวด้วยนะคะ
ไม่มีสมาชิกในครอบครัวไปร่วมงานได้เลย
วันนี้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านของผู้เสียชีวิตอีกครั้งหนึ่งค่ะ

ถามเพื่อนบ้านก็บอกว่ามีรถพยาบาลมารับสองแม่ลูกเนี่ย
ไปรักษาที่โรงพยาบาลบางเบาะจังหวัดสมุทรปราการไปแล้วตั้งแต่เมื่อคืน
ทีมข่าวได้คุยกับอาสาสมัครปเต็กตึง

เขาบอกว่าเขาได้รับโทรศัพท์มาตอนช่วงเช้ามืดสิบสองสิงหาคม

บอกลุงอาการไม่ค่อยดีเลยช่วยโทรหาหนึ่งหกหกเก้าหน่อย
แล้วเขาก็รีบมาแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ทันนะคะ

คือเมื่อวานบอกตรงว่าคือเก็บศพกันไป
แล้วเขาร้องใกล้ๆคือ มันก็น้ำตาเรามันก็คลอ
เพราะว่าคือตอนที่เขาร้องอะเราไปนึกถึงพ่อเรา อืม
ซึ่งพ่อผมก็คือยอมรับว่าคือเหลืองแดงแล้ว

คือมันค่อนข้างที่ว่าจะหดหู่อะ

คือทำไมทำไมบ้านเรามันต้องมามาเจอระบบระบบการรับเคสแบบนี้
คือตรวจเจอปุ๊บแต่ไปรักษาโรงพยาบาลไม่ได้
โอ้โหเนี่ยคือคุณชะนินเนี่ยเป็นกู้ภัยของป่อเต็กตึง

มาช่วยทำศพให้กับผู้เสียชีวิตจากโควิดศพนี้
แต่คุณพ่อก็ติดโควิด แล้วอาการเหลืองจะเข้าแดงแล้ว
ใช่ค่ะเจ้าตัวก็ไม่รู้จะยังไงเหมือนกันแต่
ด้วยหน้าที่เขาก็ต้องออกมาดูแลช่วยเหลือเจ้าหน้าที่นะคะ
ทีมข่าวเราก็ถามว่าเอาแล้วกู้ภัยที่เปรียบเสมือนดาบหน้าเหมือนกันเนี่ย

บอกว่าตอนนี้กำลังทยอยฉีดอยู่แต่ยังได้กันไม่ครบ

ซึ่งคุณชะนินเองเขาบอกว่าเขาเคยติดโควิดมารอบนึงแล้ว

แล้วก็ออกมาทำงานต่อช่วยเหลือประชาชนต่อแบบนี้ค่ะ

ทีนี้คุณชะนินเขาเลยบอกว่าอยากจะฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่อยนะ
ว่ากู้ภัยเนี่ยไม่ใช่ด่านหน้านะ
แต่คือด่านแรกที่ต้องเข้าชนกับเชื้อก่อนสัมผัสก่อน
แล้วก็ส่งต่อให้ด่านหน้าซึ่งก็คือหมอแพทย์บุคลากรที่โรงพยาบาล
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากที่จะให้ความสำคัญแล้วก็เข้าใจกันหน่อย
ถ้าเราพูดมันก็เหมือนว่าเรากู้ภัยพยายามจะไปขอแย่ง
ไปเรียกร้องวัคซงวัคซีนซึ่ง คนอื่นเขามองว่า
ควรให้หมอให้พยาบาลแต่บางคนเขาอาจจะลืมไปว่า
ยังมีด่านแรกอยู่นะคือกลุ่มจิตอาสา
กลุ่มกู้ภัยที่วิ่งเข้าคอยช่วยเหลือผู้ป่วยตามบ้าน
ถ้ามีโควต้าก็อยากจะแบ่งปันให้ทางด่านแรก
ซึ่งเป็นกู้ภัยบ้างจิตอาสาบ้างหลายๆเพจหลายๆกลุ่ม
ที่เขา ตั้งกลุ่มกันออกมาเพื่อช่วยเหลือตรงนี้ยังมีอีกเยอะครับ
ผมว่าพูดได้ฮะเจ้าหน้าที่กู้ภัยทุกด่านนะฮะ
คือด่านที่ต้องพุ่งชนแล้วมีเคสต่างต้องไปช่วย
หรือว่ามีศพก็ต้องไปรับเพื่อไปชาปนกิจเนี่ย
ที่ไหนไม่ได้โคต้าไม่ถึงเนี่ยบอกเลยนะฮะ
บอกมาทางไทยรัฐทีวีไทยรัฐนิวโชว์ก็ได้ ใช่
เราจะเป็นปากเป็นเสียงเป็นสื่อให้เพราะว่าคุณต้องได้
นี่คือสิ่งจำเป็นจริงนี่คือหน่วยงานที่จำเป็นต้องได้จริง
และอยู่ด่านหน้าและด่านแรกจริงนะคะ
โดยเฉพาะไฟเซอร์ ที่เขาจัดสรรให้ด่านหน้า ใช่ค่ะ
ทุกคนจะเข็มไหนเขาก็จัดสรรให้ กู้ภัยต้องได้ ใช่ไหมไม่อย่างนั้นเนี่ยโอ้โหใครจะ เข้าไปนี่ก็ ความเสี่ยงทั้งนั้นครับ ใช่ค่ะ อืม ไม่ งั้นปัญหามันจะไม่จบ นะคะ รอศพนะรอนานกว่าจะ มีคนมารับศพ รอนานกว่าจะมีคนส่งตัวไปโรงพยาบาลกว่าจะมีคนประสาน
ก็อย่างบ้านเมื่อสักครู่นี้ ต้องเข้าไปถึงบ้าน

ไปเก็บศพไปซิลเสร็จแล้วเอาเข้าใส่โรงศพ
ไปถึงวัดทำพิธีชาปนกิจต่างอีกนี่นะฮะ